คุณผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสามทุ่มค่ะ
ที่บ้านหนองม่วงอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่าวุ่นไปทั้งหมู่บ้านเลย
เพราะว่าช่วงเย็นนะคะตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะ
มีเด็กสี่คนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอายุหกถึงสิบห้าปีเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวหนูจะไปปั่นจักรยานไปเล่นน้ำเดี๋ยวมานะคะ
แต่ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่ม
ไม่เห็นกลับบ้านเลยค่ะโอ้โหผู้ปกครองร้อนใจกันมากนะคะ

จากเจ้าหน้าที่แล้วชาวบ้านเขาก็อยากจะช่วยเหลือ
รวมกันได้ประมาณสองร้อยคนปูพรมค้นหา
มาทั้งหมู่บ้านเลยนะ มากันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะเอาสรุปเบื้องต้น
อยากจะให้คุณผู้ชมที่ได้ฟังข่าวนี้สบายใจ
เอาเป็นว่าหาเจอปลอดภัยดี
แต่ไปเจอที่ไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่นะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะสามทุ่ม
หน่วยกู้ภัยผู้นำชุมชนชาวบ้านหนองม่วง
รวมแล้วประมาณสองร้อยคนระดมกำลังกันค้นหา
เด็กที่ออกไปจากหมู่บ้านสี่คนนะคะ
ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงเนี่ยสามคน
หลังจากทั้งสี่คนออกไปจากบ้านตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะ
แล้วก็ไม่กลับมาผู้ปกครองกลัวว่าจะเกิดอันตราย
เพราะเขาบอกว่าเขาจะไปเล่นน้ำกันนะคะ
ด้วยการปั่นจักรยานไปที่ลำห้วยท้ายหมู่บ้าน
ที่ตำบลสำโรงอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
จากการค้นหาเนี่ยตอนที่พบตอนแรกเนี่ย
ไปเจอถุงพลาสติกที่ใส่เสื้อผ้าของน้องที่อายุสิบห้าปี
สวมใส่ตอนกลางวันที่ออกจากบ้านไปเนี่ย
ถุงนี้มันวางไว้ที่ต่อไม้ข้างทาง
แต่ไม่พบรถจักรยานและไม่พบทั้งสี่คน
ชาวบ้านก็เลยแยกย้ายกันไปค้นหาตามจุดต่างนะคะ
ส่วนหนึ่งเข้าไปกราบหลวงพ่อชื้นเกรดเสานิสโพ

เพื่อให้หลวงพ่อนั่งทางในเป็นความเชื่อของเขานะคะ
หลวงพ่อช่วยนั่งทางในให้หน่อยตามหาเด็กให้หน่อยนะคะ
หลวงพ่อเองบอกว่าทั้งสี่คนยังมีชีวิต

ทางทิศพายับหรือว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ให้รีบตามกันไปเลยชาวบ้านอะฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ หลวงตาแกบอกว่าเด็กยังไม่เป็นอะไรครับ แต่ให้เดินเรียกชื่อของเด็ก เด็กมันจะได้รู้สึกตัวว่ามีคน
ตามหาอะไรเงี้ย เขาว่ามีอะไรบางตาอยู่ อยู่ทางทิศประมาณไหนทิศไหน ครับครับครับ เห็นแกบอกว่าอยู่ประมาณอยู่เฉียงเฉียงๆมาทางหมู่บ้านอะ ใกล้ๆกระท่อมอะ เฉียงเฉียงทางหมู่บ้านใกล้ๆกระท่อม
ได้รับข้อมูลดังนั้นจากหลวงพ่อชาวบ้านไปเลยค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็กระจายกำลังไปนะคะ

เจอค่ะเจอทั้งสี่คน
หลับอยู่หลับอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่งนะคะ
แล้วเด็กพอเห็นทุกคนมาตามหา
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้ด้วยความ
ตกใจดีใจปนกันไปนี่คือทั้งสี่คนนี้นะคะ
เบื้องต้นทราบว่าเด็กทั้งสี่คนนี้เขาเป็นญาติกัน
พอเล่นน้ำเสร็จมันเย็นมากแล้ว
ไม่กล้าพากันกลับบ้าน
เห็นว่ามันค่ำแล้วกลัวจะถูกแม่ตี

ผู้ใหญ่บ้านหนองม่วงบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่เด็กทั้งสี่คนปลอดภัย
ซึ่งก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ปกครองทั้งสี่คนนะ
ตอนนี้หาตัวเจอแล้วนะ
คุณพ่อคุณแม่อย่าไปดุด่าเขาอย่าไปตีเขานะ

เพราะว่าที่เขาตัดสินใจไม่กลับบ้านก็เพราะว่าเขากลัวคุณพ่อคุณแม่ดุนะคะ
จากนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนลูกบ้านนะคะ
เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการดูแลบุตรหลาน
ห้ามไม่ให้ไปเล่นน้ำตามแหล่งน้ำต่าง
เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในพื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะด้วย
นะคะเดี๋ยวจะจมน้ำ โดยผู้ปกครองจะต้อง ทำความ เข้าใจ ว่า อยากจะไปที่ เราก็ จะมีจะไป เขาจะไป
ถ้าไปไหนมาไหนให้บอกให้กล่าว
ไม่ควรไปตามลำพังเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
และต้องบอกเวลากลับแล้วจะต้องกลับให้ตรงเวลาด้วยนะคะ

ไม่อย่างนั้นผู้ใหญ่เองเนี่ยก็จะเป็นห่วงบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือบอกว่าเป็นบ้านร้างจริงเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่

นานๆคนจะมาอยู่ทีแล้วน้องเขาไปเจอที่บ้านหลังนี้

กลัวโดนดุด้วยนะคะ